นายกเศรษฐาท่านบอกเองเลยนะคุณผู้ชมว่าเดี๋ยว
ภายในเดือนนี้จะประกาศเรื่องขึ้นค่าแรงเป็น สี่ร้อย
บาทต่อวันเพื่อให้มีผลบังคับใช้ในปีหน้าแต่
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานจะว่าอย่างไรล่ะมา

เรื่องแรกครับนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินได้ประกาศชัดเจนว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้จะมีการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็นวันละสี่ร้อยบาทและให้มีผลบังคับใช้ในวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยจะให้กระทรวงแรงงานไปหารือแนวทางร่วมกับภาคธุรกิจและภาคอุตสาหกรรมรวมทั้งฟังข้อเสนอจากภาคเอกชน ส่วนรัฐมนตรีว่าการกระทรวง
การก็บอกว่านโยบายปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยเกิดขึ้นได้เกิดขึ้นแน่นอนแต่คงไม่สามารถขึ้นค่าแรงขั้นต่ำสี่ร้อยบาทได้ทั่วประเทศเนื่องจากไม่ต้องการให้กระทบภาคอุตสาหกรรมและภาคการผลิตและหากปรับเป็นสี่ร้อยบาทเนี่ยจะเป็นการขึ้นค่าแรงแบบก้าวกระโดดร้อยละสิบจากปัจจุบันที่อยู่
ซึ่งเรื่องนี้ต้องกำหนดรายละเอียดอีกทีว่าจะปรับค่าแรงในอุตสาหกรรมใดบ้างนะครับ ส่วนเรื่องนี้เกี่ยวกับค่าใช้จ่ายครัวเรือนของคนไทยครับที่จ่ายหนักเดือนละกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท โดยสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าเผยว่าการค่าการใช้จ่ายครัวเรือนของเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของคนไทยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสอง บาท แบ่งเป็นค่าโดยสารสาธารณะค่าซื้อยา

มาตรการนี้จะมีระยะเวลายาว สาม เดือนนะครับคุณผู้ชม